ร้องได้ให้ล้าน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
คุณหนุ่ย ร้อง
นะครับ
ได้ครับ

ร้องได้ให้ล้าน

ได้ให้ล้าน
ร้องได้แบบนี้ในเพลงที่สี่รับแล้ว
เพลงนี้นะฮะ
ชื่อเพลงโรคประหลาดนะฮะเป็นเพลงที่ขับร้องโดยคุณสันติดวงสว่างนะ
เพลงที่นำมาขับร้องวันนี้นะครับก็อยู่ในอัลบั้มแรกของคุณสันติเลย
ในชุดครูดงเด็กดอยนะฮะซึ่งเป็นเพลงแรกที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณสันติดวงสว่าง
ฝีมือโดยครูสงเคราะห์สมรรถภาพงศ์
ก็เป็นเพลงที่ ค่อนข้างจะน่ารักทีเดียวเนื้อเพลงน่ารักมาก
แต่งงานแล้วมันจะหายไหมโรคนี้นะผมชอบเพลงนี้จริง
เอาล่ะอย่างที่รับปากกันไว้
คุณบอกว่าคุณจะเล่นกลให้ดูถ้าคุณหนุ่ยเขาร้องเพลงที่สี่ได้ ใช่

ท่านให้รางวัลมาหลายปอนด์มาก

ปลาสวายนี่กินอิ่มเลย

กี้คะพี่ขอกระดาษเปล่าแผ่นหนึ่งค่ะ

กระดาษเปล่านั้นสามารถ

เขาเสกได้แต่เขาไม่ให้เสกบ่อยพร่ำเพื่อ

อ่า ดนตรีมา

ฉีกครับฉีกกระดาษครับ

ฉีกอีก อื้อหือ
โอ้โห แล้วจะเป็นยังไงครับจะเป็นยังไง

เลย

ขอจับเงินจริงด้วย

ร่องรอยการทับ
คุณป่ารีบคุยเถอะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมฮะ
ต้องรีบเอาหนังยางออกแล้วมือม่วงหมดแล้ว
คุณหนุ่ยตอนนี้คุณหนุ่ยนะครับ
ได้ไปแล้วสี่เพลงมีเงินอยู่ในกระเป๋าแน่นะฮะ

หนทางของคุณนี่ค่อนข้างจะสวยหรูดูดี

ตอนนี้คุณหนุ่ยเพิ่งใช้ตัวช่วยไปแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท

ถ้าคุณหนุ่ยพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่ห้านะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาทมาเลยครับ
กลับมาสู่เพลงจังหวะเนิบๆอีกครั้งหนึ่ง

เป็นไงครับคุณหนุ่ยเพลงนี้ รู้จัก ก็รู้จักอยู่ครับ แต่เป็นเพลงนานแล้วนานแล้ว
พี่ดำรงร้องไว้ตั้งแต่รู้สึกจะเป็นชุดแรกๆเลย
แล้วยังไงครับกับเพลงนี้ ยากเพราะว่าหนึ่ง ยากพอสมควรครับ

ครับพอขึ้นคล้ายๆกันเนื้อมันก็จะกลายเป็นแบบ กลัวๆอยู่กลัวๆก็
กลัวขึ้นผิดกลัวเปิดประตูไปแล้วผิดบาน
ถ้าเกิดหยุดรับสี่หมื่นบาทเลยแต่ถ้าเล่นต่อเพื่อจะคว้าหกหมื่นบาท
ก็เสี่ยงเอาเพราะว่าถ้าเกิดพลาดจะเหลือสองหมื่นบาท

คุณหนุ่ยตัดสินใจให้ดีนะครับ
เพลงที่ห้านะครับมูลค่าหกหมื่นบาทนะครับคุณหนุ่ย

จะเล่นหรือจะหยุดครับ

ผมก็นึกแล้วว่าคุณหนุ่ยต้องเล่นแน่นะฮะ

เพราะว่าดูลักษณะแล้วเป็นคนก็ชอบเสี่ยงอยู่เหมือนกัน

คุณภรรยา จากเวที อยากให้ใช้ตัวช่วยไหมคะ?
หนูไม่ได้ร้องเองอันนี้ต้องให้เขาตัดสินใจเองดีกว่าค่ะ
เขาตัดสินใจแล้วนะฮะตัดสินใจให้ดีนะฮะ

นานภรรยาจะให้ตัดสินใจทำอะไรเองสักทีค่ะคุณหนุ่ย

วันนี้แหละเราเป็นอิสระแล้ว
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

หนุ่ยเองนะครับ
ตกลงว่าคุณหนุ่ยครับ

รู้เลยว่าอยากจะเก็บตัวช่วยเอาไว้

ในเพลงลึก เสียดาย กลัวเสียดายเหมือนกัน

ถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับเพลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่ห้าเพลงมาครับ
ขอให้โชคดีนะคะ
พี่เอาหัวใจ มา

ตรวจดูก็จะรู้ว่า หัวใจพี่ใหม่หรือเก่า
มีบุบสลายเสียหายส่วนใดหรือเปล่า
ว หรือมีรอยแตกร้าวติดทากาวหลอกตาตรงไหน
สี่ห้องหัวใจ พี่นี้ยังคงไม่เอี่ยม
เป็นใจแท้มิใช่ใจเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวดลา
มีแต่ความรักเปลี่ยมล้นจนเต็มห้องใจ
พี่ยินดีมอบให้โปรดรับไว้พิจารณา
เมื่อไรจะรับ
เมื่อไรจะรู้
หรือมีแฟนอยู่ก็จงให้รีบบอกมา
หรือถ้ายังโสดได้โปรดจงคิดเมตตา
ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ที
พี่เอาหัวใจ ฝากไว้

มให้เธอทดสอบ
ข้างในห้องหัวใจพี่
หากว่าน้องยังมองเห็นค่าความดี
พี่ก็พร้อมจะมอบชีวิต
ถ้าคนดีพิจารณา
มั่นใจไหมครับคุณหนุ่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จากที่เคย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
กันนะครับคุณหนุ่ยครับ เพลงที่ห้านะฮะมูลค่า หกหมื่นบาท คุณหนุ่ยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ ค่ะ
ร้องได้
และสำหรับเพลงที่ห้านะครับ มูลค่า หกหมื่น บาท
คุณหนุ่ย ร้อง
กลัวป่ามากเลย คุณหนุ่ย
ร้อง ร้องได้ให้ล้าน